แต่ว่าเหตุการณ์นี้ค่ะที่ชนบุรีนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงคืนคืนที่ผ่านมาครับมีบ้านหลังหนึ่งโอ้โหไฟไหม้วอดทั้งหลัง
คนในซอยก็หนีกันวุ่นกลัวว่าจะลามไปบ้านหลังอื่นอื่น
ประเด็นก็คือเจ้าของบ้านเป็นสามีภรรยากันทะเลาะกันค่ะ
ภรรยาบอกสามีแหละจุดไฟเผาบ้าน
สามีบอกภรรยาแหละสติไม่ดี
ออกมาจากโรงพยาบาลศรีธัญญาโทษกันไปโทษกันมา
แต่ไปดูเหตุการณ์ก่อนเพราะว่าไฟไหม้เนี่ยโอ้โหเสียหายทั้งหลังเลยนะคะ

เผาวงเผาบ้านปัญญาอ่อนหรือเปล่าเออ
เดือดร้อนคนอื่นเขา มันเบนซินมาจากไหนคะ แล้วมันจะจุดพลุได้ยังไง พี่พูดกับเขาตรงๆแล้วน้ำมันเบนซินมาจากไหน ให้ตีดูหน้าคนเผาบ้านตัวเองไง
แต่ดูสภาพบ้านคือเสียหายหมดเลยนะคะ

ภรรยาก็บอกสามีเป็นคนเผาสามีก็บอกก็ภรรยานั่นแหละ

เนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่รถดับเพลิงเทศบาลตำบลหนองตำลึง
ชาวบ้านในซอยเขาก็ช่วยกันนะคะ
ดับไฟบ้านหลังนี้เป็นบ้านไม่มีเลขที่
อยู่ในพื้นที่หมู่สองตำบลหนองตำลึงอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
ใช้เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงถึงจะดับไฟได้

เป็นบ้านของนางรานีอายุสี่สิบสามปี
อยู่กับนายสมหมายสามีอายุห้าสิบสามปี
แต่ว่าทั้งคู่อะค่ะเหมือนจะเมาทั้งคู่เลยนะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปช่วยกันดับไฟนะ
ตัวภรรยานะคะนางรานีบอกว่าสามีนี่แหละ
อยู่ก็เอาน้ำมันเบนซินมาราดบนที่นอน

ตัวนายสมหมายสามีบอกว่าเปล่าผมไม่ได้ทำผมไม่ได้เผาบ้าน
ภรรยานั่นแหละสติไม่ดีเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลศรีธัญญา
คือเถียงกันค่ะโยนกันไปโยนกันมาทั้งคู่อย่างนี้
มูลเหตุอะไรทำไมเขาถึงเผาอะ
ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะ เป็นโรคจิตเนาะ

ไม่ไม่ทราบเหมือนกันเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นติดยาหรือ
ไม่รู้ พอมาถึงจุดเลยนะไอ้ ตายไปเลยน้ำมันเบนซิน
ไฟทำไมอะป๋า เผาทำไมครับเผาทำไม ผมไม่ได้จุดไฟครับ ทำไมถึงจุดฮะ

นี่ไงคุณภาคภูมิแล้วตกลงยังไงอะตกลงไฟไหม้ได้ยังไงอะ
ต่างคนต่างบอกว่าอีกฝ่ายเป็นคนจุดไฟเผา ใช่อะ
แต่เนี่ยค่ะเมื่อช่วงเช้านะคะทีมข่าวของเราเนี่ย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดชนบุรีนะคะ ครับ
ก็ไปคุยกับเพื่อนบ้านของสามีภรรยาคู่นี้นะคะ
เพื่อนบ้านบอกตรงกันค่ะว่าเมาทั้งคู่ค่ะ ทั้งคู่เลยเหรอ
ทั้งคู่ค่ะชอบดื่มเหล้าทั้งคู่ครับ
แล้วพอเมาทะเลาะกันตลอด
ทำร้ายร่างกายกันเป็นประจำคาดว่าก่อนที่ไฟจะไหม้บ้านอะ

ปกติเขาทะเลาะกันอยู่แล้ว
เราเมาแบบพิษสุราไง
เหล้ามาก็กินเหล้ามาก็ทะเลาะกันทะเลาะกันทีนี้ตำรวจเขาไปโรงพัก เอาไปโรงพักสงบสติอารมณ์เขาก็ อืม

กลับมากลับมาท่าไหนไม่รู้อะ
ทะเลาะกันอีกโป้งเป้งโป้งเป้งไม่สนใจชาวบ้านมันชินแล้ว
ก็คือตำรวจเขาก็ไปไง

สักพักหนึ่งแค่นั้นแหละดัง
แปะโปแปะบึ้ม โอ้ไฟไหม้เลย
นี่นะคะ ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับสามีภรรยา
คู่นี้อีกรอบนึงที่เป็นเจ้าของบ้านนะคะนางรานีกับสามีอะค่ะ ครับ
ตัวนายสมหมายอะค่ะยังทะเลาะไม่เลิก ทะเลาะข้ามวันข้ามคืน โอ้โห
นี่บ้านข้างหลังไม่เหลือแล้วนะ ไม่เหลือแล้วคุณภาคภูมิดูสิ
หมดไปเรียบร้อย ไม่เหลืออะไรเลยไปเก็บของคือแทบไม่มีอะไรให้เก็บอะ
เพราะมันไหม้ไปหมดทั้งหลังอะตัวภรรยาตัวนางรานียังยืนยันเหมือนเดิม
ครับคนจุดไฟเผาบ้านคือสามีอืมแล้วบอกด้วยว่าไม่เอาแล้ว
ไม่อยู่ด้วยแล้วทนไม่ไหวแล้วโดยเฉพาะเวลาเมาเนี่ย
ไม่เอาแล้วสามีคนนี้จะไม่อยู่ด้วยบอกแบบนี้เลยนะ
แต่ครั้งนี้คือใหญ่หลวงที่สุดคือจุดบ้าน ปกติเขาทำร้ายหนู แต่เขาบอกว่า
หนูก็ต้องสู้หนูหนูพูดถูกไหมคะพี่ เขาทำร้ายหนู
หนูก็ต้องสู้หนูก็ใช้มีดฟันเขานี่แหละ
หนูยอมรับ เรายืนยันไม่ไม่ไม่รักกันเหมือนเดิมแล้วเหรอ

ไม่ไม่ค่ะเพราะหนูก็ไม่ไหวเหมือนกันเนอะ
อืม ทีมข่าวถามว่ายังรักกันเหมือนเดิมไหม ภรรยาบอกไม่ไม่ไม่ไหวแล้ว ครับ
แต่สุดท้ายตำรวจก็เลยบอกว่าก็ไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาใครนะคะ
เพราะว่าเป็นการทำลายทรัพย์สินของตัวเองอืม
สินของคนอื่นเขาไม่ได้เสียหาย ครับ
ทรัพย์สินของตัวเองคือไม่เหลืออะไรเลยอะ

นี่ถ้าวอดไปบ้านหลังอื่นจะวุ่นวายกว่านี้ ใช่
ตำรวจบอกว่าก็เลยเตือนไปค่ะเพราะโอ้โหไม่แน่
ถ้าเกิดมันร้ายแรงกว่านี้นะลามไปหลังอื่นนี่ยิ่งแย่นะคะ ครับ